ต่อเนื่องเรื่องของขโมยขโจรที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เจ้าของบ้านออกไปส่งลูกสาวไปทำงานตามปกติแล้วคุณเห็นไหมคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยรัวบ้านเนี่ยไม่ได้ล็อกไว้นะคะ
หน้าบ้านมีตู้รองเท้าวางอยู่
แล้วสิ่งที่ขโมยคือขโมยรองเท้าแบรนด์เนมไปหมดเลย
เจ้าของชะล่าใจไงคิดว่าแถวนั้นเนี่ยมันเป็นเขตชุมชน
เพื่อนบ้านก็เยอะเพื่อนบ้านก็แยะคงไม่มีใครมาขโมย
แล้วคลิปนี้เพื่อนบ้านถ่ายให้
เพื่อนบ้านเป็นคนถ่ายให้ไม่กล้าออกไปไง
ถ่ายไว้ให้นะคะไว้เป็นหลักฐานค่ะ
นี่เจ้าของบ้านก็คือนายชัยเทพแล้วก็นางพิริยาสำรวยนะคะ
บ้านจุดเกิดเหตุบ้านเล็กที่ สามสิบทับสามสิบเอ็ด หมู่แปด ตำบลหน้าพระธาตุ
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีนี้เจ้าของบ้านคุณพิริยาเล่าบอกว่า
ก็ตอนเช้าเนี่ยตอนที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้านหรอก
ส่งลูกสาวแล้วก็ไปทำงานตามปกติ

หน้าบ้านจะเปิดไว้เฉยไม่ได้ล็อกไว้
แล้วจะมีตู้รองเท้าวางอยู่หน้าบ้านนะคะ
รองเท้าที่ถูกเอาไปส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าแบรนด์เนมค่ะ
มูลค่าความเสียหายสักประมาณ สามหมื่น บาท
แต่รองเท้าคู่ที่มันดีต่อใจลูกสาวมาก
ลูกสาวอุตส่าห์เก็บเงินค่าขนมที่เหลือมาจากโรงเรียนลูกสาวอยู่มสองนะ ซื้อจนได้รองเท้าที่ชอบมากๆมันก็หายไปด้วย ครับ
คาดว่าคนร้ายคนนี้น่าจะมาดูลาดเราไว้ก่อนเพราะฉะนั้นอยากเตือนภัยทุกคนเศรษฐกิจมันแย่ก็ช่วยกันดูแลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะอืม
เอาล่ะเบื้องต้นตำรวจบอกว่ามีการเก็บกล่องรองเท้าเนี่ยไว้ไปเป็นหลักฐานเพราะต้องไปตรวจเรื่องของลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีนะคะ
คุณทำไหมตาล่อใจอะคุณทำไหมรองเท้าอยู่หน้าบ้านแบบเนี้ย
ผมเอาไว้แต่รองเท้าแตะ ที่มันเป็นยี่ห้อก็เก็บไว้ในบ้าน แล้วนี่คือมันหมายมันมียี่ห้อเนาะ ใช่ ใช่ค่ะ
มียี่ห้อเป็นแบรนด์เนมแล้วก็ประตูรั้วไม่ได้ล็อกด้วยไง
ไหมฮะมันก็ล่อตาล่อใจมิจฉาชีพนะฮะ